ก็ต้องไปที่นี่คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้นะ
เขามีการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้แล้วก็ยังเป็นอาชีพที่ดีด้วยนะ
ไปดูกัน ไปกันนะคะที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมา
เขาปลูกผักเป็นอาชีพหลักก็ว่าได้นะคะตอนนี้เนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าออเดอร์ดีมากขายดีมากปลูกผักมากมายเลยนะ
มีคณะผักชีกะลำปลีแล้วก็พืชผักที่เราจะต้องรับประทานกันอยู่แล้ว
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่รกร้างว่างเปล่า
เป็นพื้นที่ป่าแห้งแรงไม่ได้อุดมสมบูรณ

สุดท้ายชาวบ้านก็ประชุมกันนะคะว่าจะทำอย่างไร
เลยได้น้อมนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับพื้นที่
ทดลองขุดบ่อบาดานสลับกับการใช้น้ำที่กักเก็บจากน้ำฝนเอาไว้
ในที่สุดชาวบ้านก็สามารถพลิกฟื้นผืนป่าที่รกร้าง
มาเป็นขุมทรัพย์อันอุดมสมบูรณ์สามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้
กว่า สิบสี่ ไร่เลยนะคะ นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นการพลิกฟื้นวิกฤตให้เป็นโอกาส ครับ
จากการที่ใช้ภูมิปัญญาใช้องค์ความรู้ใช้ทฤษฎีที่ในหลวงรัชกาลที่
พระราชทานไว้ให้มาทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนะคะ
อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมจริงแล้วก็พื้นที่อื่นจังหวัดอื่น
ถ้ามีพื้นที่เล็กๆในบ้านของเราเนี่ยก็สามารถที่จะปลูกผักสวนครัว ทานเองได้ไม่ต้องเสียสตางค์แล้วก็ยังปลอดสารพิ่ ษด้วยนะอืม ใช
ถูกต้องผักสวนครัวรั้วกินได้ใช่ไหม

ดิฉันเป็นคนไม่ใช่ปลวกค่ะขอโทษค่ะ